แล้วก็ไปขี่สวนเลนอีกฝั่งหนึ่งด้วย

ใช่ แล้วก็ทีนี้ตำรวจทำอย่างไร
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะครับ
กำลังมามุ่งเข้าด่านแต่ไม่เข้าด่าน ไป กลับรถนี่ย้อนสอนเก่ามาละหนึ่งคัน ย้อนสอนฝั่งตรงข้ามด่านส่วนมากไม่ติดป้าย ใน โอ้โหนี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะ
เห็นไหมครับว่าฝั่งนั้นเขาตั้งด่าน

และทีนี้ครับเห็นรถจักรยานยนต์เหล่านี้ไหมคุณ

ฟู่ฟู่น่ะมันขี่สวนเลนนะคุณ
นี่ฝั่ง นี้เขาตั้ง ด่านอยู่ ตำรวจเนี่ยก็งงเลย ใช่ ใช่ เออเออเออ

โอ้โหวิ่งสวนเลนเข้าไปแล้วไม่ยอมเข้าด่านทางฝั่งนี้
โอ้โหคุณคิดดูว่าตำรวจทำอะไรได้นะ
ได้แต่มองฮะเพราะรถจักรยานยนต์พวกนั้นวิ่งเร็วนะฮะ
มาด้วยความเร็วแล้วก็ขี่ย้อนสอน
เลี่ยงด่านตรวจของตำรวจทางหลวงนะฮะ

และบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวง
ไพรวันบนถนนเส้นพิศนุโลกลมศักดิ
ฝั่งขาเข้าอำเภอวังทองที่ตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองนะครับ

คำนึงถึงความปลอดภัยของตนเอง
และผู้ใช้รถใช้ถนนที่สัญจรผ่านไปมาร่วมกัน
รวมถึงยังทำผิดกฎอันนี้เขาเรียกว่าอะไรดี
มันไม่ได้แหกด่านนะคุณไม่ได้ฝ่าด่านด้วย
แต่มันอยู่คนละฝั่งเลย นะฮะหนีคนละฝั่งเลยนะครับ ใช่
มีคนในโลกออนไลน์รวมทั้งคนในพื้นที่นะครับ
เข้ามาแสงความคิดเห็นมากมายถึงความไม่เหมาะสม
และขอให้เจ้าหน้าที่เร่งจับกลุ่มกลุ่มแก๊งซิ่งสองล้อ

แล้วก็มีการโพสต์มีการแชร์ออกไปจำนวนมากนะครับ
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็อยากรู้ความคืบหน้า
ก็พูดคุยกับสารวัตรทางหลวงพิศนุโลก
พันธุ์ตำรวจโทต่อสกุลแสนสุรีรังสิกุลนะครับ
ก็เปิดเผยกับไทยรัฐบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ด โมงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นคือตำรวจทางหลวงตั้งด่านอยู่ฝั่งนี้
เป็นด่านกวดขันวินัยจราจร
แต่มองไปฝั่งนู้นโอ้โหมันฟูฟูนะฮะ
เมื่อมาถึงตรงด่านตรวจเนี่ย

ข้ามเลนไปอีกฝั่งแล้วก็ขี่แบบย้อนสอน
ไปอย่างรวดเร็วและก็น่าหวัดเสียวนะครับ
อีกฝั่งก็เป็นถนนสองเลนแล้วก็มีรถขับสวนด้วยความเร็วเหมือนกัน

แต่รถจักรยานยนต์เหล่านี้โอ้โหมันสวนทางเขานะครับ
ทีนี้ครับได้มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียด
แล้วก็ตอนนี้ได้มีการสืบสวนหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
เรื่องต้นพอจะมีข้อมูลแล้วล่ะว่ากลุ่มดังกล่าวนี้เป็นกลุ่มวัยรุ่น
จากจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ด้วย
ทีนี้จะได้สืบสวนสอบสวนติดตามตัวมาดำเนินคดี
เบื้องต้นนะถ้าจับกลุ่มได้นะต้องแจ้งสามข้อหาทันทีครับ
ก่อนถึงด่านตรวจได้มีกล้องตรวจจับความเร็วติดตั้งเอาไว้
พบว่ากลุ่มวัยรุ่นขับขี่รถเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ดังนั้นก็ต้องโดนคดีละคุณขับรถเร็วใช่ไหม
และอีกอย่างข้อหาหนึ่งก็คือข้อหาไม่ขับรถ
ไปตามทิศทางที่กำหนดก็คือขับ ย้อนสอนนั่น แหละครับ ย้อนสอน ค่ะ
และข้อหาที่สามคือขับรถโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อน
หรือความปลอดภัยของผู้อื่น
ทีนี้เราอยากรู้ไหมฮะว่าจับกลุ่มได้หรือยัง
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปยังบริเวณด่านตรวจอีกครั้ง
แล้วก็มีการสอบถามชาวบ้านในระแวกนั้นนะครับ
โดยพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวท่านหนึ่งคุณคมสรรแฟงฟ้อยบอกว่า

กลุ่มมอเตอร์ไซคันใหญ่ขับขี่กันมาเป็นกลุ่ม
กลุ่มเบอร์เริ่มเลยรถบางคันเนี่ยโอ้โหเสียงท่อดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะฮะ
บางคันก็ขับด้วยความเร็วหวาดเสียว
ก็กลัวว่าจะก่ออันตรายกับผู้ร่วมทาง
ทีนี้อยากฝากถึงกลุ่มมอเตอร์ไซค์แบบนี้
ควรขับรถช้าโดยเฉพาะในเขตชุมชน

เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและความปลอดภัยของคนอื่นนะครับ
ก็ น่าจะไม่ถึงร้อยบางคันก็ร้อยหน่อย ประมาณเป็นกลุ่มกันนะ ที่ย้อนสอนไปนะ อยากฝากเตือนอะไรบ้างถึงพวกเยาวชนเหล่านี้ ก็อยากจะให้เขาแบบชะลอช่วงเขตชุมชนก็

พอแบบเกิดเหตุขึ้นมาแล้วชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ย

โดยเฉพาะเรื่องการย้อนสอนนะ ไม่ควรทำ ครับผม
ทีนี้เราก็ไปพูดคุยกับตำรวจทางหลวง
ซึ่งอยู่ที่หน้าด่านนะฮะในวันเกิดเหตุคือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะฮะก็เปิดเผยกับเราบอกว่าโอ้โหตอนนั้นนะพวกจักรยานยนต์เหล่านั้นรู้เลยว่าเจตนา
เขาคือไม่เข้าด่านตรวจแล้วก็
สวนเลนไปแบบนั้นถามว่าตำรวจทำอะไรหรือเปล่าหรือยืนดูอยู่นิ่ง
นิ่งนะคุณนะตำรวจได้ขับรถไล่ติดตามไป
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นใช้ความเร็วสูงมากเลยคุณ
ประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันเร็วมากนะ
พอเจ้าหน้าที่ขับติดตามไปถึงหน้าค่ายสริทเสนานะครับ
ระยะทางจากด่านตรงนี้ประมาณสักยี่สิบกิโลเมตรแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็หยุดติดตามเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
มันมีเหตุผลนะในการหยุดติดตาม
เพราะกลัวว่าจะเป็นการกดดันจนทำให้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
เร่งความเร็วสูงจนเกินไปจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาในที่สุดนะครับค่ะ

ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นในจังหวัดพิศนุโลกบางคนนะครับ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ได้ติดต่อมาทางตำรวจแล้วคุณ
ติดต่อมาทางตำรวจทางหลวงพิศนุโลก
เพื่อจะขอมอบตัวแล้วนะครับ

เพราะว่าตำรวจก็คงสืบตามเพจต่าง

ใช่เขาบอกว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นจากจังหวัดใกล้เคียงนี่แหละ

มาเที่ยวทั้งพื้นที่พิศนุโลกแล้วก็เพชรชบูรณ์
เออแล้วมากลุ่มใหญ่กันแบบนี้ไม่รอดเหรอฮะตำรวจเขาตามเร็ว